แต่ว่าถ้าพูดถึงช่วงหน้าฝนเนี่ยก็พูดถึงว่ามันเป็นช่วงที่คนก็ชอบไปท่องเที่ยวกัน
ใช่แล้วก็มีประเพณีดีเยอะแยะมากมายเลยอย่างกลางเดือนกรกฎาคมนี้
ก็จะเป็นเทศกาลเข้าพรรษาด้วยแล้วก็วันอาสัญหบูชานะคะ

สองจังหวัดนี้เหมือนเป็นสองจังหวัดที่อยู่คนละภาคนะแต่เขาก็มีประเพณีดีร่วมกันด้วย
ไปดูกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่นะคะเขามีการประดับเรือพนมพระด้วยเปลือกหอย
เนี่ยให้ดูไกลแล้วเดี๋ยวไปดูใกล้
คุณจะเห็นเลยว่าแต่ละชิ้นส่วนที่นำมาประดับนั่นมันคือเปลือกหอย
เออหลายชนิดหลายประเภทเลยนะคะกว่ายี่สิบชนิด
รวมกันแล้วเนี่ยนะมีหอยเนี่ยมาประดับอยู่กว่าหนึ่งแสนชิ้น
เป็นแสนชิ้น เป็นแสนแสนเลยอะค่ะแล้วก็คัดมาอย่างดีเลยนะ
เอาเปลือกหอยที่มันทิ้งแล้วอะนะคือเปลือกหอยที่มันแตกหักมันบิ่นบ้างตามธรรมชาติ
ไม่ได้มีการเอามาใช้อะไรแล้วแล้วก็เก็บส่วนนั้นมาแหละ
เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาตกแต่งเรือพนมพระ
ซึ่งจะนำเรือนี้นะคะไปร่วมเทศกาลที่งานเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษา
ตามโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสองภาคครับเรือนี้คุณผู้ชมจะบอกเลยนะคะว่า
พิเศษอลังการงานสร้างมากเพราะว่าท่านรองนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานี
นายเอกพฤษยอดพินิษฐ์ย้ำเลยว่าปีนี้นะ
ใครที่มาชมงานเนี่ยจะได้เห็นเรือที่ประดับไปด้วยเปลือกหอย
ที่จำนวนมากกว่าแสนชิ้น แล้วผู้ที่ไปรอชมงาน ค่ะ
ไม่ได้เห็นแค่ความสวยงามของเรือเท่านั้น
จะได้เห็นเหล่านางรำนางลากรวมถึงคณะกลองยาวชาวสุราธานีกว่าสองร้อยชีวิต
โอ้โห ไปอวดชมให้ได้ชมกันในงานนี้ด้วยอะค่ะ ครับ
เกริ่นเอาไว้แค่นี้ให้ดูไว้ก่อนว่าเนี่ยนะแค่เรือลำเดียวยังยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
ถ้าหากว่ามีนางรำนางลากคณะกลองยาวเขาจัดเต็มเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหพลาดไม่ได้จริง
เพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์กันไปล่วงหน้าใครอยากจะไปชมเรือที่ประดับไปด้วยเปลือกหอยแบบนี้นะคะ
ก็ไปกันได้ที่งานเทศกาลประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่สนามทุ่งศรีเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดสุราชแต่เอาไปโชว์ที่อุบลราชธานี
เทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษา

ไปที่อุบลราชธานีจะได้เห็นจากหลายภาคมารวมกัน
เข้าพรรษาเท่านั้นแต่ว่ายังมีเทียนที่ประดับด้วยเปลือกหอยจากสุราษฎร์มาโชว์กันด้วย
งานนี้รับรองว่าคุ้มเกินคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่ไปเที่ยวชมงาน
สุราชเขาเป็นเมืองหอยใหญ่เมืองหอยเยอะ
ก็เลยเอาเปลือกหอยที่แบบว่าขึ้นชื่อของจังหวัดมาประดับประดาตกแต่งเป็นต้นเทียนนะ
แล้วก็มาในขบวนแห่ซึ่งเป็นงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่มากนะแล้วก็
เป็นการร่วมมือกันของหลายจังหวัดให้เราได้ดูกัน
คือไปที่เดียวคุ้มเลยเพราะว่างานเขาจัดยาวด้วยนะคะ สิบสองถึงสิบเจ็ด นะคะไปดูกันได้นะคะ
เดือนนี้ใครไปที่จังหวัดอุบลราชธานีรับรองเลยว่าประทับใจแน่นอนนะ
เราสามคนเนี่ยประทับใจกลับมาแล้ว